คุณผู้ชมไปดูกันต่อเดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารัก
แล้วก็เป็นบรรยากาศที่อบอวนไปด้วยความรักจริง

เคยเจอทะเลแบบนี้ไหม
ทะเลสีชมพู
เฮ้ยทะเลสีชมพูจริงที่จังหวัดตรังครับ
ไปเลยงานนี้วิวาใต้สมุทรสองพันสิบ
ถ้าพูดแบบนี้แล้วอ๋อทันที งานนี้เขาจัดกันมาหลายปีแล้ว งานใหญ่แล้ว
แล้วดูสิครับเรือเขาก็มาเป็นสีชมพู แน่นอนเห็นแล้วเป็นทะเลสีเขียวๆแบบนี้ โอ้ของ
แต่ที่ผมบอกว่าเป็นสีชมพูเพราะเป็นการเปรียบเปลยว่าเป็นเรื่องราวของความรัก
เพราะเขามาแต่งงานวิวาใต้สมุทรกันครับ จัดเป็นปีที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ
ยาวนานมาก นี่ครับมาจดทะบงจดทะเบียนกันบนทะเลแบบนี้เลยครับ
โอ้โหงานนี้ปีนี้เขาจัดมานะครับแล้วก็มีคู่รักเนี่ย มาจดทะเบียนกันถึงสิบเก้าคู่ครับ
มีจดทะเบียนบนแพร่ไม้ไผ่ในสิบคู่จดที่ไหนที่บริเวณหินก้อนเดียว
ก็คือรักเดียวใจเดียวต่อจากนี้จะไม่มีใครแล้วจ้า
ความหมายดีด้วยนะ พอจดเสร็จแล้วทำไงโยนสิครับโยนช่อดอกไม้
นี่โยนป๊าบโลมาขึ้นมากิน
ไม่ได้โยนขนม มีคนรับได้ อ๋อมีคนรับได้นะครับเรียกได้ว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์ไม่เหมือนใครจริงๆนะฮะ
บรรยากาศชื่นมืดแหละครับอย่างที่บอกทะเลเป็นสีชมพูแล้วก็โยนกันแบบนี้ครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์ไปดูกันหน่อยเพราะว่าเสน่ห์ของงานนี้จริงก็คือการจดทะเบียนสมรสใต้ทะเล
ใช่แต่เนี่ยต้องรดทรายสังเพราะรดน้ำมันไม่เห็นน้ำสิครับมันอยู่ใต้ทะเล
แล้วก็ต้องใช้ภาษามือกันแบบนี้มามาตัวเอง
เอามีจุ๊บด้วย ขอหนึ่งทีได้ไหม เจ้าบ่าว
บอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหายใจไม่ทัน

อแบบนั้น เขาบอกว่าคนที่มาจดทะเบียนสมรสใต้ทะเลนะครับ มีบ่าวสาวมาทำพิธีทั้งหมด เก้า คู่ครับ
มาจากจีนนะหนึ่งคู่นะมาเลเซียอีกหนึ่งคู่แล้วที่เป็นคนไทยเจ็ดคู่เลยนะครับ
เยอะ เยอะมากเยอะมาก
อะเนี่ยเวลาเขาลงไปใต้ทะเลแบบนี้ความลึกเนี่ยสักเท่าไหร่
อยู่ที่ประมาณแปดเมตรครับไม่ลึกมาก จนเกินไปแ ล้วก็จะมีนายทะเบียนใต้น้ำนะครับ อยากรู้อืมค่ะ
โอ้โหมาช่วยจดทะเบียนให้เป็นศักดิ์ขีพยานครับ
ทั้งหมดเขาจะมีสักขีพยานให้ห้าคนอยู่ใต้น้ำก็
บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐนี่แหละครับที่มีความเชี่ยวชาญในการดำน้ำ
ลงมาเป็นพยานแล้วก็มาดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้กับคู่รักด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการจดทะเบียนที่แหมมันมันเป็นความ ทรงจำที่ดี ประทับใจมากๆ ประทับใจเนาะเออ
แล้วก็ช่วงของการทำพิธีรถสายสังเนี่ยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีที่โอ้โหบ่าวสาวรอคอย
เขาไม่ได้ทำกันง่ายแน่นอนบนบกเขาก็ไม่ทำกันใช่
จะต้องไปทำกันใต้น้ำแบบนี้อยากให้ดูภาพนี้สักสามสี่รอบ
เป็นภาพแห่งความประทับใจของเบาสาวนะครับ
แล้วก็ชูทะเบียนสมรสใต้ทะเล
น่ารักมากเลยคุณดิฉันยอมอะไรรู้ไหมอะไรฮะ
ช่างภาพ เก็บบรรยากาศก็ต้องอยู่ใต้น้ำด้วยเหมือนกันนะถูกไหม
น่ารักมากแล้วก็พิธีนี้เขาจัดกันแบบนี้ทุกปี
สำหรับการแต่งงานเขาเรียกวิวาใต้สมุทรใช่ไหม